ใช่แบบนี้คนที่เดือดร้อนก็ต้องร้องให้เจ้าหน้าที่ช่วยนะคะ
เหมือนชาวบ้านที่จังหวัดนครนายกก็ต้องร้องร้องดังให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องช่วยเหลือ
เพราะตอนนี้ถนนมันซุดค่ะเดือดร้อนจริง

นี่ไงคุณ พาทีมข่าวมาดูเลย
นี่ถนนจริงนะคุณเขาเรียกว่าถนน
แต่มันซุดแบบที่เรียกได้ว่าใช้งานไม่ได้แล้วเลยอะค่ะ
เป็นถนนคอนกรีตกว้างสี่เมตรนะคะ
เป็นเส้นทางเชื่อมระหว่างพื้นที่หมู่แปดและหมู่สี่ตำบลโพแทนอำเภอองครักษ์จังหวัดนครนายก
ถนนเส้นนี้มันยุบตัวลึกลงไปประมาณเมตรครึ่งระยะทางประมาณห้าสิบเมตร
แม้ว่าจะห้าสิบเมตรแต่ว่ามันก็สัญจรไม่ได้คุณ

ชาวบ้านเขาบอกว่าถนนเส้นนี้เกิดการซุดตัวประมาณสักสองสามวันมาแล้วล่ะค่ะ
และมันก็เริ่มซุดหนักมากขึ้นกว่าเดิมแทบจะมิดหัวคนอะ
ชาวบ้านก็เลยต้องหาวิธีป้องกันเอาไว้ก่อนก็คือเอากระสอบเนี่ยมารองเอาไว้นะคะ
คือมาดุลเอาไว้พอให้ถนนมันพอไม่แตกระแหงไปมากกว่านี้ให้พอขับสัญจรไปได้นะคะ
ตอนนี้ทั้งสองหมู่บ้านก็เลยได้รับผลกระทบจะไปไหนมาไหนก็ยากลำบาก
ส่วนใหญ่เนี่ยชาวบ้านบอกถนนเส้นนี้เป็นถนนสายหลักเลยจะต้องใช้เส้นนี้
แต่พอมันพังปุ๊บก็คงจะต้องไปอีกเส้นหนึ่ง

มันอยู่ไกลหลายกิโลเมตรเลยก็เดือดร้อนสิคะ
ส่วนสาเหตุเนี่ยก็คาดการณ์กันว่าน่าจะเป็นเพราะว่าน้ำในคลองมันแห้ง
พอแห้งมันก็ไม่มีน้ำที่จะมาคอยดุลคอยหนุนให้ถนนเนี่ยมันยังคงอยู่ทรงตัวของมัน
หรืออีกเหตุผลหนึ่งก็คือการก่อสร้างไม่ได้มาตรฐาน
เอาเป็นว่าเรื่องนี้ถึงเรื่องไปถึงนายกอบตโพแทนแล้วนะคะ
ท่านก็ทำหนังสือแจ้งไปยังอำเภอให้ทราบอีกทีนึง
แล้วก็แจ้งผู้รับเหมาให้รีบมาแก้ไขอย่างเร่งด่วนแล้วจ้า